ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลานั้นก็มีนายวิโรธ
ลักษณะอดีศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ที่ได้ออกมาร่วมสังเกตการณ์การทำงานของตำรวจ
เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ที่มีต่อกลุ่มผู้ชุมนุมรัศดรด้วยนะครับ
นี่ฮะนายวิโรจน์นะฮะสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
นะครับนายวิโรธบอกว่าตามหลักสากลแล้วการจะฉีดน้ำใส่ผู้ชุมนุม
ต้องเป็นกรณีที่กลุ่มผู้ชุมนุมก่อจราจน
แต่วันนี้เขายังไม่เห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมจะทำเช่นนั้น
เรื่องนี้จึงถือว่าเป็นความรุนแรงที่เจ้าหน้าที่สร้างขึ้น
เพราะไม่มีเหตุจำเป็นอีกทั้งยังสามารถอรุมอร่วยกันได้มากกว่านี้
ไม่ได้มาจากประชาชนมาจากกลไกไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูล
กลไกองค์กรอิสระต่างหรือสว.
ที่ยกมือให้เขาได้เข้ามาเป็นรัฐบาล
ก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องเกรงใจประชาชนใช่ไหมอันนี้
วันนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเขาไม่แคร์ประชาชน
ถามว่าหลักสากลเนี่ยอะไรที่ให้ฉีดน้ำแรงดันสูง
ผสมสารเคมีที่เป็นแก๊สน้ำตาเนี่ยใส่ผู้ชุมนุม
โดยที่ผู้ชุมนุมเนี่ยยังไม่มีสัญญาณว่าจะก่อจราจน
ก็จะพบว่าการฉีดน้ำแรงดันสูงเนี่ย

แต่ผมยังไม่เห็นสัญญาณว่าเขาจะก่อจราจนครับเราเห็น
เป็นช่วงเย็นที่เกิดความตึงเครียดนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นภาพตามที่ท่านดูอยู่ที่หน้าจอนะครับ
ผู้ชุมนุมไปอยู่ที่บริเวณหน้ารัฐสภาแล้วในตอนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะแต่ก็มีเจ้าหน้าที่ที่มีการเรียงแถวอยู่
นะคะเพื่อไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมเข้าไปด้านในรัฐสภา
แต่เดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
มีการเจรจาพูดคุยกันยังไงบ้าง